นักข่าวเยอะไปตามกันกับประเด็นของท่านนายแพทย์ธิรเกียรตินะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ไปพูดเรื่องของปมนาฬิการูของท่านพลเอกประวิทย
แต่ว่ามีการอัดเสียงไป
แต่ว่าทีนี้นักข่าวก็ต้องไปถามท่านประวิทธิ์
ก็เลยกลายเป็นประโยควลีสั้นแต่ว่า
หลายคนก็คล่องใจกับคำว่าเจ็บคอ

ไม่ยอมพูดต่อให้ไปฟังเสียงของทั้งสองท่านกันก่อนครับ
ผมก็ยอมรับนะครับว่าหลังจากที่ผมดู เรื่อง ก็เรียกว่า ความเห็นต่างเนี่ย
ผมก็ถือว่าผิดมารยาทนะครับในการกล่าวถึง เพื่อนร่วมครม.โดยเฉพาะท่านรองนายกนะครับ
ผมก็ได้ขอโทษท่านว่าผมทำผิดมารยาท
ส่วนเรื่อง ที่มีข่าวออกไปว่าผมจะทำอะไรต่อนั้นนะครับ
ผมก็ยืนยันว่าผมยังให้ความมั่นใจกับท่านนายกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือผมมาที่นี่ทำงานก็เพราะว่าท่านนายกผมยังเชื่อมั่นท่านนายกอยู่นะครับ
ท่านนายกผมเห็นความตั้งใจ เพราะฉะนั้นผมก็ยังจะคงทำงานให้ท่านนายกต่อ
จนกระทั่ง แต่เห็นว่ามันไม่เหมาะแล้วล่ะครับ
เสียงท่านก็แหบหน่อยเจ็บคอ
อากาศเปลี่ยนไงคุณดิฉันก็เจ็บคอท่านก็อาจจะเจ็บคอก็ได้
ก็ต้องไปดูกันต่อว่าเจ็บจริงหรือเปล่า

อยากจะถามอยากจะให้ท่านตอบท่านก็เจ็บคอซะ
ก็เลยแบบว่าอะไปต่อไม่เป็นนักข่าวก็อะ

มาดูฝากฝั่งของท่านนายกกันหน่อยคุณผู้ชมครับ

ยืนยันการวิภาควิจารณ์ครั้งนี้จะไม่ทำให้คอรมอเกิดรอยร้าว
เพราะทุกคนรักใคร่เข้าใจกัน

หรือทำผิดแล้วก็ขอโทษกันก็ไม่เกิดความขัดแย้งนะครับ

ไม่มีล้าวนะครับไม่ล้าวนะ นะทุกคนก็รักใคร่กันดีเข้าใจกันนะมีอะไรก็พูดจา
ก็ขอโทษซึ่งกันและกันมันก็จบนะ เราต้อง ระงับความขัดแย้งให้ได้บ้าง อะยังรักกันดี อืม ค่ะ อ่าก่อนการประชุมครม.ตั้งแต่ช่วงเช้า
แน่นอนว่าผู้สื่อข่าวไปดักรอ

แพทย์ธีรเกียรตินี่แหละ แต่ว่าไม่มีวี่แววจะเดินทางมาเลยค่ะ
ก่อนที่จะได้รับแจ้งจากผู้สื่อข่าวประจำกระทรวงศึกษาธิการ
บอกว่าเขาเดินทางไปแล้วนะแต่ไปยังกระทรวงศึกษาธิการ
พร้อมด้วยผู้ติดตามหนึ่งคนสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตอบคำถามเพียงแค่สั้นๆว่าคงไม่ได้เข้าร่วมประชุมครม.วันนี้ค่ะ
รวมถึงเป็นประธานการประชุมองค์กรหลักเวลา สิบห้า นาฬิกาด้วย
แต่ก็ได้เข้าชี้แจงเรื่องคลิปเสียงต่อนายกรัฐมนตรีในช่วงบ่ายวันเดียวกันค่ะ
นายมานะนิมิตมงคลนะครับ
เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอรัปชันประเทศไทย
ประกาศสนับสนุนให้นายแพทย์ธิรเกียจอยู่ในตำแหน่งต่อไป
เพราะเห็นว่าเป็นการวิจารณ์เพื่อคัดค้านกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง

หลังจากนี้อาจจะมีความกดดันบ้างแต่ก็เชื่อว่าจะผ่านไปได้
อีกทางผู้ใหญ่ก็ต้องไม่เพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของประชาชน
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยครับ
ต้องรับผิดชอบครับ อย่าปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น และก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องคนไทยให้การสนับสนุนส่งเสียงดังๆครับ ส่งเสียงสนับสนุนคุณหมอธีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการพูดอย่างนี้แสดงออกอย่างนี้ตรงไปตรงมาเราควรยกย่องครับ ทั้งนี้นาย
เลิกหมายเป็นประธานการประชุมที่กระทรวงศึกษาธิการตอน
บ่ายสามโมงด้วยซึ่งท่านเองก็บอกว่าท่านยังไม่ได้ลาออก

ก็ยังคงทำงานกันต่อไปนะครับ